คิฟฟี่คาปูชิโน เอสเปรสโซ อาราบิกา
ลูกเล็กเล็กแดงลูกเล็กเด็กแดง
เต้นกันได้ทั้งบ้านทั้งเมืองคุณผู้ชมค่ะเพลงนี้มันดังจริงพี่หญิงลีนะคะ
นี่แล้วช่วงนี้ปลายปีแบบนี้งานเขาดงเขาดาวน์
พี่แกมีคิวไปโชว์ตัวที่จังหวัดสุรินทร์สร้างความสุขกับทท
เขาเตรียมจัดงานรับนักท่องเที่ยวค่ะปีนี้เป็นปีแรกนะโควิดผ่อนคลายแล้ว
คนกล้าเที่ยวออกมาใช้เงินกันเยอะเลยเห็นแบบนี้พี่หญิงลีบอกชื่นใจค่ะ
ปีใหม่หญิงลีมีเขาดาวน์ที่สุพรรณบุรีค่ะเป็นงานททนะคะ
แสดงว่าปีใหม่ปีนี้คนไทยต้องแบบคาเฟอีนคิดซี่คิดซี่อย่างนี้ทั้งบ้านทั้งเมือง
ก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับการเต้นชาเลนส์มันอาจจะเป็นภาพแห่งความตลกสนุกสนาน
ปีใหม่ก็มีความสุขทุกคนนะคะเด้อทุกภาคเนาะภาคอีสานภาคเหนือภาคกลาง
แล้วก็ขอให้รักษาสุขภาพขอให้พี่น้องที่เก็บเกี่ยวข้าว
ขอให้ได้ผลผลิตมากนะคะขอให้ทุกคนมีงานทำมีเงินใช้นะคะ
คุณผู้ชมยอมจริงคุณผู้ชมว่าแล้ว